แม่ก็แปลกใจทำไมต้องซุกไว้ เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
นะครับวันนี้คุณอรัชพรและผมภาคภูมินะครับสวัสดีครับคุณอรัชพรครับ สวัสดีค่ะวันนี้

ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการติดตามความคืบหน้า
คดีของน้องชมพู่ วันนี้แปดสิบสองวันแล้วนะ แปดสิบสอง ใช่ค่ะ อืม

ทางคดีตำรวจอาจจะยังไม่ได้แถลงอะไรค่ะนะแต่ว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวในการสืบสวนคลี่คลายคดีของชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมรอติดตามค่ะนะแต่ดูตรงนี้ก่อนนี่ลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่อืม
วักสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมา ให้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราดู ออกมาโชว์ใช่ไหม
คุณจิรายุทธ์น้องอัพนี่ฮะบอกว่านี่ เดี๋ยวก่อนลุงพลนั่นคือการหยิบสลากออกมาเป็นปึ้งอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ที่ให้ดูเนี่ยถูกสามใบ อ๋อ ที่เหลือถ้าอัพจะเอาไปก็เอาไปเลย ไม่ถูก เพราะว่ามัน ถูกต้องค่ะ
ถูกเลขท้ายสองตัวเก้าสองวันนี้นะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
คุณรัชพร วันนี้ทีแรกมีข่าวบอกถูกสิบแปดใบ ค่ะ สิบแปดเลยเหรอคะ
ถูกสิบแปดใบ ไปมาไม่ใช่นะฮะถูกแค่สาม ลุงพลบอกถูกสามใบ แค่สามใบ
นี่เห็นไหมนี่ครับลุงเขยน้องชมพู่นะครับ
ข้อมงข้อมือนี่เต็มไปด้วยสายสิน ค่ะ นะคนมาผูกรับขวัญให้กำลังใจเยอะแยะตลอดทั้งวันนะครับ
ลุงพลบอกว่า ลอตเตอรี่สามใบที่ถูกเลขท้ายเก้าสองเนี่ยนะ
นี่เป็นลอตเตอรี่ที่ซื้อเองนะค่ะส่วนที่เอามาให้ดูเยอะเยอะเนี่ยอืม
คนมาเยี่ยมนะคนมาให้กำลังใจที่บ้านลุงพลทุกวันที่บ้านกกอกเนี่ย
บางทีก็ฝากลอตเตอรี่ไว้ให้ค่ะไม่ถูกเลยนะอ่า
แต่หมายถึงว่าเขาก็มีน้ำใจมาให้อะนะ แต่ในส่วนที่ถูกเนี่ย ใช่
อันนี้อันนี้ซื้อเองจริงจริงค่ะถามว่าเอ๊ะแล้วลุงพลซื้อจากเลขอะไร
อืมนั่นอะสิลุงพลบอกว่าเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์มือถือ
ของลุงพล ตามมาหลายงวดแล้วนะ ตามแบบไม่ย่อท้อ
สุดท้ายก็ถูกเลขท้ายสองตัวในงวดนี้นะครับ สามใบนี้ก็ได้
ถ้าใบละสองพันบาทเลขท้ายสองตัวก็หกพัน
หักภาษีไปนิดหน่อยก็เหลือเกือบหกพันนะครับลุงพลบอกยังไม่ได้คิดนะครับ
ว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับ ทีแรกเนี่ยมีข่าวว่าโอ้โหถูกสิบแปดใบ
ค่ะ เราตรวจสอบยืนยันแล้วนะครับลุงพลถูกสามใบนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ซื้อเองครับซื้อหมายเลขโทรศัพท์ตัวเองหกเก้าสอง
ก็ก็ต้องต้องดูก่อนครับ
ก็ถ้าเกิด เรื่องราวมันสิ้นสุดนะเนอะ
ผมก็อยากจะทำบุญก่อนอันดับแรกครับ
ซื้อมาสองงวดแล้วแหละหกเก้าสองครับ
มาถูกวันนี้เนาะ กี่ใบนะลุง ครับ

นี่ฮะเพิ่งกลับมาถึงบ้านเมื่อช่วงเย็นเย็น

โอ้โหมองภาพไปข้างหลังเนี่ย

คือเริ่มจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วอะนะคะ
คือคนมาเยี่ยมลุงพลป้าแตนเนี่ยแทบจะไม่เว้นแต่ละวัน
แต่ก็หลายครั้งเหมือนกันที่มาแล้วเกอร์
มาไม่เจอลุงพลอย่างเช้าวันนี้ค่ะ

ก็เดินทางไป ที่วัดหงษ์บ้านศรีสะแร็ดนะคะ
ครับ ไปกราบสักการะพระเจ้าใหญ่วัดหงษ์ค่ะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพุทธไทยสงฆ์
ไม่ว่าลุงพลป้าแตนไปที่ไหนดูสิคนแห่ตามกันไปนะ
พอคนรู้ว่าจะไปไหว้พระที่เอ่อวัดหงษ์เนี่ย
ประชาชนตามไปค่ะเป็นร้อยเลยไปดูบรรยากาศกันหน่อย
ใส่ป้าแตนด้วยใส่
นี่ที่บุรีรำนะครับทุกผู้ชมครับ ออกจากบ้านไปแต่เช้า ครับ ใช่ค่ะ
คือลุงพลแกก็ไม่ได้ประกาศนะว่าแบบเออเดี๋ยววันนี้ภารกิจของลุงพลตารางการ
จะไปไหว้พระที่ไหนยังไงลุงพลแกไม่ได้ประกาศแต่ว่าครับ
คนที่ประกาศเนี่ยก็คือ เฟซบุ๊ก ของอาจารย์สุทัศน์ชัยกมลไทยสงฆ์ตัวแทนร่างทรงพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
พระเจ้าชัยยะวรมันที่เจ็ดจำได้ไหมคะที่เขาเคยเดินทางมาหาลุงพลที่บ้านกกอกเลยอะ
ที่บอกว่าจะมาดูให้จะมาเข้าร่างทรงอะไรให้ว่าใครคือคนร้ายทำร้ายน้องชมพู่ใช่ไหม
ใช่คือก่อนหน้านั้นมาแล้วรอบนึงแต่ว่ารายละเอียดยังไม่ได้เยอะ
แต่เขาทิ้งท้ายไว้ว่าหนึ่งสิงหาคม
เจ้าชัยยวรมันที่เจ็ดจะมาประทับร่างทรงอีกครั้ง
เพื่อบอกว่าคนร้ายคดีนี้คือใคร

เลยไปหาเองเลยก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ
แล้วก็ตั้งใจว่าจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดหงษ์ที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือกันด้วย

ชาวบ้านอะพอรู้ข่าวจากเฟซบุ๊คของอาจารย์สุทัศน์ชัยใช่ไหม
ทุกคนก็เลยโอ้โหแห่กันมารอเลยค่ะ

เห็นลุงพลกับป้าแตนปุ๊บก็กรูกันเข้าไปหาขอถ่ายรูปคู่
เอาสายสินผูกข้อไม้ข้อมือเอาผ้าขาวม้าผูกเอวให้ลุงพลด้วย

หลังจากนั้นลุงพลกับป้าแตนก็ขึ้นไปที่พระอุโบสถสักการะพระเทวฤทธิ์อินทรวรกรหรือว่าพระเจ้าใหญ่นะคะ

ลุงพลกับป้าแตนก็นำดอกดาวเรืองแล้วก็เงินเนี่ยใส่พานสวดมนต์อธิษฐานขอพรกับพระเจ้าใหญ่
พอทำพิธีเสร็จลุงพลกับป้าแตนก็เอาพานไปถวายให้เจ้าอาวาส
ที่เจ้าอาวาสจะนำดอกดาวเรืองที่รับมาเนี่ยจุ่มน้ำมนต์ที่อยู่ในขัน
แล้วก็พรมให้ทั้งลุงพลป้าแตนแล้วก็ชาวบ้านที่มานั่งอยู่ในวิหารด้วยเนี่ยค่ะ

เสร็จปุ๊บลุงพลกับป้าแตนก็เอาทองคำเปลวไปปิดที่องค์พระเจ้าใหญ่จำลองนะคะ
คือวัดนี้เนี่ยเขาจะมีองค์จำลองอยู่เพื่อให้ชาวบ้านไปปิดทองคำเปลวโดยเฉพาะ
เพราะองค์จริงเนี่ยเขาจะไม่ให้อนุญาตให้ชาวบ้านปิดทองได้
ระหว่างที่ทำพิธีเนี่ยชาวบ้านก็เหนียวแน่นนะคะ
ลุงพลไม่กลับชาวบ้านก็ไม่กลับเนี่ยคุณยิ่งกว่าดาราอีกอะ

คนตามถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรกันเต็มไปหมดเลยนะคะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลุงพลป้าแตนลูกชายสองคนก่อนที่จะมาที่วัดหงษ์เนี่ยนะคะ
ไปเจอกับนายสุทัศน์ชัยกมลไทยสงฆ์ตัวแทนร่างทรงมาเกาะหน้าแล้วนะ
ก่อนที่จะเข้ามาที่วัด อย่างที่บอกอะค่ะว่า นายสุทัศน์ชัยเคยเดินทางไปหาลุงพลที่หมู่บ้านกกอกเพื่อแสดงตัวว่าอยากจะช่วยเหลือเรื่องคดี ครับ

เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเป็นร่างทรงของอ่า

แล้วเดี๋ยววันนี้ไม่เจอไม่เป็นไร
แต่เดี๋ยวคงได้เจอได้คุยกันนะ
หนึ่งสิงหาคม ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะพาลุงพลจะให้ลุงพลไปดู
เพื่อจะบอกว่าคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่เนี่ยคือใคร
เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าลุงพลเขาก็ถูกตั้งข้อสงสัยอยู่

โดยเฉพาะจากทางฝั่งแม่ของน้องชมพู่ที่มองว่า
เรื่องช่วงไทม์ไลน์เวลา สิบเอ็ด พฤษภาคม
ยังยังเคลียร์ไม่ชัดอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง

ก็เลยลุงพลเลยตัดสินใจว่าอะงั้นลุงพลไปหาเองเลย
ลุงพลแกก็มีความเชื่อในเรื่องแบบนี้อยู่แล้วด้วยก็เลยอยากที่จะไปหาไปพิสูจน์นะคะ ทีมข่าวก็คุยกับลุงพลว่าอะแล้วเมื่อเช้าที่ไปทำพิธีเนี่ย พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดได้เจอไหมได้บอกอะไรยังไงบ้าง ครับ
ลุงพลบอกแบบนี้ค่ะร่างทรงมาประทับร่างจริงนะ
เขาบอกเขาจะมาวันที่หนึ่งสิงหาคมเขาก็มาจริง
แล้วก็บอกด้วยว่าการตามจับคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่เนี่ย

เพราะร่างทรงยังสับสนอยู่เลยว่าคนร้ายเป็นใคร
ร่างทรงสับสนเหรอ อืม สับสนค่ะ สับสนว่าคนร้ายเป็นใคร
แต่ร่างทรงมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งครับตำรวจจะจับคนร้ายได้แน่ค่ะ

นอกจากนั้นก็ไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม นะคะที่เราเฝ้ารอกันมา
ส่วนเมื่อสักครู่ที่เขาไปกราบสักการะพระเจ้าใหญ่เนี่ย
ก็ตั้งใจขอพรให้พระเจ้าใหญ่ปกปักรักษาครอบครัวผู้มีอุปการะคุณให้มีความสุขความเจริญ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำดวงวิญญาณน้องชมพู่ไปสู่สุขติฟังเสียงลุงพลกันค่ะ
ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นำพาดวงวิญญาณของน้องชมพู่ไปสู่สุขติที่ ที่ดีกว่า
ตอนเนี้ยอืมประมาณนั้น ส่วนป้าแตน ค่ะ บอกว่ายากใช่ไหม
สับสนไปหมด อืม ครับ สับสนค่ะ ขนาดร่างทรงยังสับสนเลยนะ เอออะ
ส่วนป้าแตนค่ะก็เราก็ไปถามเหมือนกันแล้วป้าแตนขอพรอะไร
ป้าแตนบอกก็ขอพรให้หลุดพ้นจากข้อสงสัยต่างที่ผัวพัน
เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่นี่แหละจะได้กลายเป็นผู้บริสุทธิ์หลุดพ้นจาก
เรื่องนี้สักทีแล้วก็ขอให้ตำรวจตามจับคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่ให้ได้
โดยเร็วด้วย ทีมข่าวเราก็ถามนะว่าแล้วช่วงเช้าอะ
แตนได้เจอร่างทรงพระเจ้าชายะวรมันที่เจ็ดด้วยไหม
ได้คุยกับท่านหรือเปล่าครับป้าแตนบอกว่าอืม
ก็ไม่กล้าพูดเรื่องนี้มากเท่าไหร่เพราะไม่รู้ว่าจะเหมาะสมไหม
แต่ป้าแตนบอกว่าร่างทรง เล่าให้ฟังว่าคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่เนี่ย
เห็นไม่ชัดครับแต่รู้ว่ามีคนเดียวเป็นผู้ชายนอกหมู่บ้าน
แต่เดี๋ยวตำรวจจับตัวได้แน่นอนเพราะว่าคนร้ายจะมาปรากฏตัวเอง
ส่วนเสื้อกล้ามของน้องชมพู่ที่หายไปอะ ร่างทรงไม่ได้พูดถึงค่ะ พรขอพรว่า
ผู้ต้องสงสัยหลุดจากอะไรที่เป็นผัวพันเกี่ยวกับคดีชมพู่เนี่ย
คือให้กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ให้หลุดพ้นจากตรงนี้
แล้วก็ขอให้ได้จับผู้ร้ายได้ไวตัวจริง
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เหมือนหมอคนอื่นนั่นแหละ

บอกว่าน้องขึ้นไปยังไงแล้วใครมาเอาน้องไปอะไร อืมก็เขาก็มองไม่

เขาบอกว่ามันคลุมเครือแต่เขาพอจะรู้ไหมว่าใครที่แบบเป็นคนนอกหรือคน
จะดูให้อีกทีหนึ่งแล้วเรื่องปัญหาเนี่ยเขาคนนอกทำไมถึงมา อันนี้ก็ไม่รู้
อืมคือ จะชัดหรือไม่ชัดก็แล้วแต่ยังไงสุดท้ายแล้วมันก็คือข้อมูลจากร่างทรงอะ
ใช่ค่ะ ต่อให้ร่างทรงเป็นร้อยร่างทรงชี้เหมือนกันหมดเลยเนี่ย
มันก็ไม่ใช่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ มันไม่สามารถเอาลงสำนวนทำเป็นสำนวนคดีได้นะคะ
ต้องรอตำรวจนะต้องรอตำรวจเท่านั้นนะครับ ใช่ค่ะเราก็ไปคุยกับคนที่มาให้กำลังใจนะ
ชาวบ้านที่มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนไปคุยกับนางทิพย์เทียมทันค่ะ
ก็บอกว่าเป็นคนหนึ่งที่ติดตามข่าวน้องชมพู่ทุกวันดูทุกวันเลย
แล้วก็เห็นใจลุงพลมากที่ต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยคือแกบอกว่าเหมือนลุงพลอะ
หัวเดียวกระเทียมลีบเพราะว่าเข้ามาบ้านกกอกเนี่ยเข้ามาเป็นเขยไง
ก็รู้สึกว่าเหมือนตกที่นั่งลำบากมีเรื่องทุกข์ใจเจอมรสุมรุมล้อมเรื่องน้องชมพู่
พอรู้ว่าวันนี้ลุงพลจะมาวัดหงษ์ก็เลยตัดสินใจอยากมาให้กำลังใจค่ะ
คือได้ยินข่าวว่าลุงพลจะมาไหว้พระที่วัดบ้านหงก็เลยอยากจะมาให้กำลังใจลุงพลนะคะ
ดูข่าวน้องชมพู่ทุกวันเห็นเขามีเรื่องมีราวอะไรแบบทุกข์ใจก็เลยอยากมาให้กำลังใจนะคะ
เจอเขาครั้งแรกก็บอกว่า น้องชมพู่เป็นเด็กมีบุญมาเกิดแล้วทำให้ลุงพลมีชื่อเสียงดัง
แล้วก็บอกว่าให้กำลังใจอะค่ะเขาเหมือนตัวคนเดียวน่ะ
ก็เลยอยากให้กำลังใจเขานะคะ อยากให้เขาสู้สู้ถึงจะผิดจะถูกก็สู้สู้นะคะ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของชาวบ้านที่มาให้กำลังใจนะคะแต่ว่าอยากจะให้ข้อมูลคุณผู้ชมแบบนี้
ที่วัดหงษ์หรือว่าวัดศรีสะแรดที่บุรีรำเนี่ยนะคะวัดนี้ดังอยู่เรื่องหนึ่ง
ครับเรื่องการสาบานอืมใครที่อยากจะมาเลิกเหล่าเลิกทำสิ่งใหม่ดีอะไรต่างต่างนานา
อยากจะสาบานเพื่อที่จะให้มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยเขามักจะมาสาบานกันที่นี่
เพราะถ้าใครผิดคำสาบานเนี่ยมักจะมีอันเป็นไปแทบทุกรายเลยค่ะ ครับ
ใครที่ไม่มั่นใจว่าจะทำได้ตามคำสาบานจะไม่กล้ามาสาบานวัดนี้เลยนะ
เขาบอกว่าโอ้โหวัดเนี้ยถ้าเรื่องสาบานเนี่ยแน่จริงซึ่งวันนี้ลุงพลมาที่วัดนี้เราก็เอ๊ะ
ลุงพลมาสาบานอะไรด้วยหรือเปล่าอืมเปล่านะคะมาไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลเฉยเฉยค่ะ
ครับก็คงจะไปทำบุญพอดีอะใช่ไหม
เดินทางไป ส่วนความเคลื่อนไหวทางฝั่งของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
ทุกผู้ชมครับวันนี้ไปไหว้พระไปทำบุญเหมือนกัน นะครับ ค่ะ
แต่อยู่ในพื้นที่ที่มุกดาหารนี่แหละนี่นะฮะ ครอบครัวของน้องชมพู่นะครับ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ แล้วก็มี น้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่ด้วย
คุณยายสมควรด้วยณแตณตายณฝนนะวันนี้ไปกันหมดนะครับ
นี่ฮะ พากันเดินทางไปกราบไหว้หลวงปู่ล่า เขมปัตโตที่วัดบรรพตคีรี
หรือว่าวัดภูจ้อก้อในพื้นที่ตำบลหนองสูงใต้

เพื่อเป็นความเพื่อความเป็นสุริมงคลของชีวิต
แล้วก็เป็นการพักผ่อนไปในตัวด้วยวันนี้วันหยุดนะครับ
ได้ไปชมวิวทิวทัศน์ความสวยงามนะ
แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ไหว้พระขอพรนะครับ
ซึ่งก็เหมือนกับเวลาที่ไปหลายหลายวัดนะครับ

ขอพรขอให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนร้าย

ขอให้ตำรวจได้หลักฐานชิ้นสำคัญ
ในการที่จะมัดตัวคนร้ายจับมาดำเนินคดีให้ได้
หลังจากนั้นก็เดินทางไปอีกวัดหนึ่งนะครับ
ไปวัดบ้านกุฎมหง
อยู่ที่ตำบลกุฎแห่อำเภอเริงนกทาจังหวัดยะโสธรนะฮะ
ก็ออกจากมุกดาหารไปหน่อยหนึ่งนะครับ
เป็นบ้านเกิดของคุณยายสมควรนะครับที่ยะโสธร
ก็ถือว่าเป็นบ้านเกิดของคุณแม่น้องชมพู่เหมือนกันนั่นแหละ

เสร็จแล้วก็แวะไปบ้านคุณยายสมควรที่ยะโสธร

เนื่องจากคุณยายสมควรพอมาแต่งงานกับคุณตาชาญ
ได้สี่สิบปีแล้วอะก็มาอยู่ที่บ้านกอกที่มุกดาหารแล้ว
ที่นี่ก็ไม่ค่อยมีใครอยู่แล้วนะครับ
วันนี้ก็เลยไม่ได้เจอใคร ก็มาแวะเวียนไปเยี่ยมบ้างเป็นครั้งคราว ค่ะ
แต่พอกลับมาที่บ้านที่บ้านกกอกตะบนกกตูม
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารช่วงเย็น
เย็นเนี่ยครับทุกผู้ชมครับประมาณห้าโมงเย็นนี่ฮะ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่กลับมาถึงบ้าน
ตำรวจ ค่ะ มีตำรวจมาที่บ้าน
สพกกตูม แล้วก็ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีน้องชมพู่
คือมาที่บ้านเนี่ยมาขอวัดความยาวความชันความสูง
บันไดบ้านของแคร่หน้าบ้าน
นี่ฮะเพื่อจะเอาไปเป็นข้อมูลทางคดีนะครับ
บันไดบ้านที่เป็นบ้านที่จะขึ้นชั้นสอง
แคร่ที่น้องจะนอนดูการ์ตูนอยู่
แล้วก็นอนดูการ์ตูนอยู่ด้วยทางยูทูปเนี่ย
ก่อนที่จะหายตัวไปเป็นแคร่ตัวใหญ่ที่อยู่หน้าบ้าน
แล้วก็เก้าอี้ตัวเล็กเหมือนเก้าอี้นั่งซักผ้า
ปกติน้องชมพู่จะใช้ เหยียบปีนขึ้นไปเวลาจะขึ้นบนแคร่

พบว่าความสูงของแคร่ ที่ใช้นั่งดูการ์ตูนของน้องชมพู่เนี่ย
จะสูงหกสิบเซนติเมตร
ความสูงของเก้าอี้ตัวเล็กที่น้องชมพู่จะใช้เหยียบขึ้นแคร่
สูงยี่สิบสามเซนติเมตร
ทำให้มีระยะห่างจากเก้าอี้ไปถึงแคร่อยู่ที่สามสิบเจ็ดเซนติเมตร
ส่วนตัวน้องชมพู่ เด็กหญิงวัยสามขวบเนี่ยนะครับ
น้องชมพู่สูงเก้าสิบห้าเซนติเมตร
ขณะที่บันไดบันไดที่จะขึ้นชั้นสองของบ้านที่อยู่ด้านในตัวบ้าน
แต่ละขั้นความสูงจะแตกต่างกันไปนะครับ
เขาก็สร้างเป็นบันไดไม้เหมือนกับชาวบ้านช่างก่อสร้างเขาก็สร้างกันอะ

แต่ความสูงโดยประมาณก็คือ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก เซนติเมตร
แล้วก็แต่ละขั้นมีความชันประมาณสี่สิบห้าองศา
จุดประสงค์ที่ตำรวจมาวัดความสูงความยาวความชัน
ของบันไดบ้านของแคร่หน้าบ้านของเก้าอี้ตัวเล็กที่น้องใช้เหยียบใช้ปีนเนี่ย
ก็เพื่อเอาข้อมูลไปประกอบในสำนวนคดีนะครับ
แล้วก็เพื่อประเมินว่ามันจะเป็นไปได้ไหม
ถ้าน้องชมพู่จะเดินพลัดหลงไปออกจากบ้านไปแล้วไปที่ป่าหลังบ้าน
แล้วขึ้นภูเหล็กไฟด้วยตัวเองไปเสียชีวิตอยู่ที่ภูเหล็กไฟ
จะเอาข้อมูลตรงนี้ ไปเปรียบเทียบกับความสูงต่างที่น้องชมพู่จะอยู่ที่บ้าน
แล้วถ้าไปเทียบกับความชันของภูเหล็กไฟ ถ้าท่านยังจำได้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ตำรวจไปวัดความชันที่ภูเหล็กไฟมาค่ะ
คงจะเอาไปประกอบกันว่าความเป็นไปได้จะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน
ยี่เท่าไหร่ ยี่หกหกสิบสองลบไป
ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้นะครับก่อนหน้านี้
ทีมข่าวของเราที่อยู่ที่พื้นที่กกตูมเนี่ยค่ะ
เราเคยวัดระยะมาแล้วนะครับเราเคยทดสอบสมมุติฐาน
ว่าน้องชมพู่จะเดินขึ้นภูเหล็กไฟ
ภูเขาที่มีความชันเหลือเกินเนี่ยเป็นไปได้ไหม
โดยลองเก็บข้อมูลความสูงของแคร่ของบันไดบ้านไปเมื่อสิบเจ็ดกรกฎาคม
วันนั้นถ้าท่านจำได้นาริสบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราขออนุญาต
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เรียบร้อยคุณพ่อคุณแม่ก็อนุญาตนะครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ย คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยืนยันตลอดอยู่แล้วว่าลูกสาวเดินขึ้นเองไม่ได้แน่ๆนะครับ
สำหรับภูเหล็กไฟเนี่ยเอาแค่บันไดบ้านเนี่ยนาริส ชมพู่ยังขึ้นเองไม่ได้เลย
นี่เพราะมันเป็นแบบนี้มันชันแบบนี้แบบนี้วันนั้นเราก็ลองวัดดูนะครับ
แค่หน้าบ้านน้องชมพู่ก็ขึ้นเองไม่ได้ ถ้าไม่มีคนอุ้มขึ้น วันนั้นคุณแม่ก็บอกนะครับ
คุณแม่ยืนยันกับเรา ถ้าจะขึ้นเองก็ต้อง ใช้เก้าอี้เหยียบขึ้นไป
บันไดบ้านน้องชมพู่ขึ้นเองไม่ได้เพราะกลัว ต้องอุ้มขึ้นเท่านั้น
วันนั้นคุณแม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราย้อนไปฟังหน่อยนะฮะ น้องก้าวขึ้นบันไดบ้านได้ไหมครับ น้องไม่เคยก้าวขึ้นบันไดบ้านแต่แม่คิดว่าน้องอาจจะเป็นคนที่แบบว่า
ก็เลยไม่กล้าไต่บันไดไม่กล้าขึ้น ไม่เคยขึ้นบันไดบ้านชั้น สองเลยเหรอครับ ไม่ เคยค่ะ แม่เคยเคยจูงมือน้องเดินขึ้นแต่ว่าน้องไม่ยอมเดินเลยตัวแข็งเลยให้อุ้มอย่างเดียว ทุกครั้งที่ขึ้นชั้นสองของบ้าน ต้องอุ้ม ต้องอุ้มค่ะ ทุกคนในบ้านไม่ใครก็คนใดคนหนึ่งต้องอุ้มน้อง ลงก็ไม่เคย แล้วเดินลงเหรอครับ
แปลว่าที่เดินขึ้นเดินภูเหล็กไฟหินจะชันอะไรเล็กๆน้อยๆก็ไม่มีทางขึ้นได้
น้องจะเป็นเด็กขี้กลัวค่ะ
นี่ฮะก็แสดงว่าตำรวจคงจะต้องการข้อมูลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความสูงความชันของพื้นที่ภูเหล็กไฟ
และความเป็นไปได้ที่เด็กจะเดินขึ้นไป ค่ะ
วันนี้ตำรวจยังได้นำสมุดคำให้การมาให้แม่น้องชมพู่เซ็นยืนยันอีกครั้งนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้เชิญคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่แล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะครับ
ยกเว้นลุงพลป้าแตนที่เมื่อวานไม่อยู่อะ มาให้ข้อมูลมาสอบถามกันเพิ่มเติมเมื่อวาน ตามรายงานที่เราได้มาเมื่อวานนี้ก็คือไปคุยกันที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะนะ ไปสอบไปถามกัน ค่ะ
ว่า น้องชมพู่เนี่ย แต่ละคนในบ้านในครอบครัวเนี่ย คิดว่าน้องชมพู่จะเดินขึ้นภูเหล็กไฟเองได้ไหม
แล้วก็สองแต่ละคนเนี่ยเคยขึ้นภูเหล็กไฟกันบ้างหรือเปล่า
ซึ่งก็ไม่ทราบว่าแต่ละท่านเนี่ยจะให้ข้อมูลกับตำรวจว่าแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แต่วันนี้ตำรวจเขาก็คงจะมาวัดข้อมูลดูเรื่องของความเป็นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
มีรายงานว่าวันพรุ่งนี้ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีน้องชมพู่จะประชุมกันอีกครั้งนะฮะ
แล้วจะเอาข้อมูลที่ได้ในวันสองวันนี้เนี่ยมาสรุปมาประมวลผลกันนะ
แล้วก็เตรียมจะขึ้นภูเหล็กไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ที่เราได้รายงานมาเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่ามันมีบางเรื่อง อืม มันมีบางอย่างที่ต้องไปดูไปเก็บหลักฐานสำคัญ

มีหลักฐานอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์ที่ตำรวจยังไม่ออกบอกชิ้นหนึ่งใช่ไหม

แต่อย่างน้อยมันก็แสดงให้เห็นว่าตำรวจยังไม่ได้ทิ้งคดี ตำรวจยังทำคดีอยู่แปดสิบสองวันเนี่ยนั่นหมายความว่าตำรวจยังไม่ได้หยุด
ท่านอาจจะมองว่าอ้าวเรื่องนี้เคยสอบแล้วนี่ทำไมเรื่องนี้มาสอบอีกทำไมเรื่องนี้เพิ่งสอบทำไมเรื่องนี้เพิ่งมาดู
แต่นั่นหมายความว่าเขายังไม่ได้หยุดเขายังทำคดีอยู่
ว่าภูมิเชื่อไหมเดี๋ยวนี้นะเวลาชาวบ้านเขาคุยกันว่าเออวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไปไหนกันดี คำตอบคือไปกกอกไหม ครับ
กกอกนะ ไปบ้านกกอกนะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยหนึ่งสิงหาคมเป็นวันเสาร์วันหยุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับชาวบ้านแห่กันมาที่หมู่บ้านกกอกนะคะมาจากนี่เลยนครพนมร้อยเอ็ดกาลสินน้องคาย
ภาคใต้ก็มานะคะสุราธานีชุมพรมากันเป็นร้อยอะค่ะ ทัวร์ลงบ้านลุงพลค่ะ โอ้นี่รถทัวร์เลยเหรอ
ทัวร์ลงเลยอันนี้ไม่ทัวร์ลงแบบโดนคอมเมนต์ลุมกระหน่ำด่าเหมือนในโซเชียลนะ
อันนี้รถทัวร์มาลงบ้านลุงพลจริงจริง กลัวเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวนี้บอกทัวร์ลงนี่กลัว
อันนี้คือทัวร์มาทัวร์มาเที่ยว รถทัวร์ มาลงอยู่ที่บ้านลุงพลค่ะแฟนคลับมาจากหลากหลายพื้นที่เลยนะคะ
ที่เห็นรถทัวร์เนี่ยเป็นแฟนคลับจากอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีค่ะ เขาถึงขั้นเหมารถบัสมาหนึ่งคันรถ ครับ
คนที่เหมามาคือนายสมหมายประจงกรเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ ตัดสินใจเช่าเหมารถพาลูกบ้าน สี่สิบสาม ชีวิต ออกเดินทางตั้งแต่สองทุ่มเมื่อคืนนี้อะ
เพื่อแค่ว่าตั้งใจอยากมาให้กำลังใจลุงพลโดยเฉพาะนะคะ ถามว่าทำไมขนกันมาทั้งลูกบ้านทั้งหมู่บ้านขนาดนี้ ครับ
มันมีเรื่องราวคุณนายสมหมายผู้ใหญ่บ้านเคยพูดเอาไว้เลยบอกว่า ถ้าผมถูกรางวัลงวดที่สิบหกกรกฎาคมเนี่ยนะ
เดี๋ยวเหมารถพาชาวบ้านมาหาลุงพลที่บ้านกกอกแน่นอน แล้วปรากฏว่า สิบหก กรกฎาคมงวดที่ผ่านมาเขาถูกจริงๆ
เขาถูกรางวัลที่สี่สองใบค่ะได้เงินมาตั้งแปดหมื่นบาทก็เลยทำตามที่ลั่นวาจาเอาไว้
ตอนแรกจะเหมาแค่รถตู้อืมคนเยอะอะสี่สิบสามชีวิตรถตู้เอาไม่อยู่เหมารถทัวร์มาเลยก็แล้วกัน สามหมื่นห้าพัน บาทอะค่ะ
ถูกลอตเตอรี่แปดหมื่นเหมารถมาสามหมื่นห้าแล้วนะ ลงทุนมากเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ไม่ได้มากันมือเปล่าด้วยนะ ครับ
เอาผลไม้ที่สวนพวกลองกองขนุนกล้วยไข่หมากพลูต่างมาฝากลุงพลมาฝากผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านค่ะ
นายสมหมายเขาบอกด้วยว่าเดี๋ยวถ้างวดนี้ถูกสลากอีกถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะเหมารถทัวร์มาสองคันเลย
ใช่อันนี้รางวัลที่สี่เหมามาคันนึงพร้อมลูกบ้านสี่สิบสามชีวิตถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะเหมามาสองคันเลย
แต่ถ้าถูกรางวัลที่สองจะเหมามาหนึ่งคันถ้าถูกรางวัลอื่นเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะคะ
เกิดรางวัลใบเดียวไม่พอค่ารถบัส อันนี้ถูกถูกเยอะไหมครับเนี่ย

เลยตั้งใจว่ามาหาลุงพลโดยตรงเลยแบบว่าแถวบ้านเขาดูกันติดลุงพลแบบนิยายไง
เถียงกันเนาะเมียจะดูลุง
มาหาลุงพลที่บ้านครับแต่อกหักกลับไปทุกรายเลยอืม
ไม่ได้เจอลุงพลเพราะว่าลุงพลไปไหว้พระที่บุรีรำ
ค่ะก็ผิดหวังไปตามตามกันนะคะเพราะไปตั้งแต่เช้ามืดเลย
แต่ตั้งใจแล้วว่าอยากมาหาอยากมาให้กำลังใจ
ไม่เจอไม่เป็นไรฝากทีมข่าวเราแล้วกันครับ
ฝากทีมข่าวทรัฐทีวีบอกว่าของที่เอามาเนี่ย
ฝากให้ลุงพลด้วยนะ ห้ามแอบเอาไปกินเองคนเดียวนะ
เราส่งถึงมือเรียบร้อย เออต้องให้ลุงพลป้าแตนด้วยนะ
ครับแล้วก็กลับกันไปมีกลุ่มนึงค่ะคุณผู้ชม
เป็นชมรมพระเครื่องจังหวัดมุกดาหารมาเหมือนกัน รู้ว่าลุงพลแกชอบไอ้พวกเครื่องรางของขลังต่างๆใช่ไหม ครับ อ่า
เอาพระเครื่องมามอบให้ โอ้นี่จิรายุทธ์ก็ต้องมารับแขกแทนเลยตอนนี้ ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าสมมุติว่าไปบ้านพ่อแม่น้องชมพู่แล้วไม่เจอครับนาริสรับให้ คือไม่ใช่อะไรนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเราไปทำข่าว เราไปทำข่าวเพราะว่าเวลามีใครไปใครมา ใช่ค่ะ
ถ้าลุงพลไม่อยู่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ไม่อยู่ก็เจอนักข่าวนี่แหละ
เขาก็มาแล้วเขามาไกลไง ไม่รู้ จะฝาก ใคร เ ขาก็ฝากนักข่าวไว้นี่แหละ ใช่เขา ไม่อยากมาเสีย เที่ ยว
เพราะรู้ว่ายังไงก็คงต้องรอทำข่าวอยู่ตรงนี้ ใช่เขาก็จำหน้านักข่าวเราได้
ก็เลยฝากเอาไว้เนี่ยค่ะพระเครื่องที่เอามามีพระสมเด็จฐานสิงห์
พุทธคุณก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยครับมีพระนางพญาหลวงปู่ลือเนื้อประหลอด
พุทธคุณคือใช้ถอนพิษได้ทุกอย่างใช้กับการแก้คุณสัย
แล้วก็มีลูกประหลอดธาตุกายสิทธิ์
ใช้ถอนพิษใช้แก้คุณสัย
ก็ฝากทีมข่าวเอาไว้ให้มอบให้กับลุงพลเนี่ยแหละค่ะ ครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะโอ้โหลุงพลนี่จะได้บ้านใหม่เลยนะคะเนี่ย ครับ
มีผู้ใจดีไม่ประสงค์ออกนามจากซิดนี่ประเทศออสเตรเลียคุณ
ทำไมฮะซื้อตู้เย็นให้ลุงพลเหรอเนี่ยเก้าพันบาทซื้อมาเลย
พนักงานเอาตู้เย็นมาส่งที่บ้านลุงพลเลยบอกผู้ใจดีคนนี้ทักแชทมาในเพจบอกว่า
อยากเป็นกำลังใจให้ลุงพลขอซื้อตู้เย็นให้ก็แล้วกัน
แล้วเอาตู้เย็นมาส่งให้ที่บ้าน อ๋อสั่งมาทางเพจออนไลน์ของร้านเขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้จากซิดนี่ออสเตรเลีย ให้เอามาส่งให้เลย ครับ
ยังไม่หมดนะคะ คนใจดีจากฮอนแลนด์ค่ะ มีอะไรอีก อ่า
นี่โอ้โหนำเข้าเท่านั้นเลยนะเนี่ยสั่งสาราไม้ไผ่สามพันห้าร้อยบาท
จากร้านเฟอร์นิเจอร์ในอำเภอเมืองมุกดาหาร ให้ลุงพลกับครอบครัว ครับ
จะได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจกันอืมยังอีกยังไม่หมดครับ
เฟอร์นิเจอร์แถมให้อีกให้เสื้อแจ็คเก็ตสองตัวแล้วก็มุ้งอีกสามหลัง
รวมถึงมีจดหมายฝากข้อความว่าฝากถึงลุงพลกับป้าแตน
ขอเป็นกำลังใจให้ป้าแตนและลุงพลและลูกลูกครับยังค่ะยังไม่หมด
หมอนผ้าห่มข้าวของเครื่องใช้หลายหลายอย่างคือถ้าให้ไล่ก็คือ
คุณผู้ชมอยู่กับเราได้จนถึงตีห้าเลยอะค่ะโอ้โหของเยอะมากที่คนเอามามอบให้
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงพลแล้วก็ครอบครัว คือเมื่อวันก่อนเนี่ยมี
คนใจดีที่เขาไม่เปิดเผยชื่อค่ะส่งช่างก่อสร้างมาให้ส่งอิดปูน
ทราย เหล็กเส้นอะไรทั้งหมดอะ เพราะเห็นว่าบ้านลุงพลมีแต่เสากับหลังคาอืม
ใช่ค่ะ ห้องน้ำก็โอ้โหเอาผ้าปูที่นอนมาทำเป็นประตูกั้นอย่างเงี้ย
อืม กำลังสร้างกันอยู่ฮะตอนนี้ก็มีกำแพงแล้ว
ยังไม่เสร็จ ใช่เห็นบอกว่าคืบหน้าไปเยอะแล้วเหมือนกัน
อีกไม่กี่วันต่อมา มีคนเขาบอกเขาอยู่ต่างประเทศเหมือนกัน ค่ะ
เตียงเก้าอี้อะไรแบบเต็มไปหมดเลย ก็คือเอาให้ครบอะ
วันนี้มาอีก มาอีกตู้ยงตู้เย็นมาแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าน่ะ ครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อตอนเย็นเย็นประมาณห้าโมงเย็นเนี่ย
ลุงพลกลับมาถึงบ้านเมื่อสักครู่นี้ที่ดูว่า
นำลอตเตอรี่ที่ถูกเลขท้ายสองตัวมาให้เราดูอะ เราก็ได้คุยได้ถามนะครับ
ลุงพลมาถึงบ้านก็เย็นแล้ว หลายคนก็เดินทางกลับไปก่อนแล้ว
เพราะว่าเขามาไกลเขาต้องรีบกลับนะครับบางคนก็ได้รอได้เจอกัน
ลุงพลป้าแตนบอกโอ้โหวันนี้มาเป็นร้อยเลยเหรอเนี่ย
พอทราบข่าวก็รู้สึกว่าแม่ทำให้หลายคนผิดหวัง
ก็เลยฝากขอโทษผ่านทางไทยรัฐทีวีไปด้วย
ทุกคนมีน้ำใจอุตส่าห์มาหาถึงบ้านที่บ้านกกอกที่มุกดาหาร
แต่ว่าวันนี้ไม่เจอนะครับสิ่งของต่างต่างเนี่ย
ลุงพลบอกว่าเยอะเหลือเกินอืมเยอะมาก
เยอะจนเกินความจำเป็นของลุงพลกับป้าแตนกับลูกสองคนแล้ว
บางสิ่งบางอย่างที่จำเป็นกับวัดกับโรงเรียนเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปส่งต่อไปมอบต่อให้กับโรงเรียนกับวัด
ให้ส่วนรวมได้ใช้กัน ทีนี้เราก็เลยคุยกับลุงพล
นี่ครับท่านผู้ชมครับตู้เย็นเนี่ยยกเข้าบ้านแล้วนี่นะ
เราถามลุงพลเรื่องที่มีชาวเน็ตบางส่วน เขาตั้งข้อสงสัยเรื่องบ้าน
ว่าทำไมไม่สร้างบ้านให้เสร็จตั้งนานแล้ว แล้วเห็นว่าบ้านนี่สร้างไม่เสร็จสักที
เออแต่มีเงินซื้อรถกระบะเนี่ย รถกระบะคันหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกนะ
มันหลายแสนไม่ใช่เหรอ นี่ฮะใครมาก็ขอถ่ายรูปนี่นะ
ลุงพลบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ลุงพลบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ย
เริ่มสร้างเมื่อปีห้าเก้า ก็วางแผนว่าจะสร้างไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่มีเงินก้อน
มีเงินก็สร้างมีเงินก็ต่อมีเงินก็เติม ทำไปเรื่อย
ถามว่าแล้วทำไมมีเงินไปซื้อรถกระบะ ลุงพลบอกว่าก็งานที่เขาทำอยู่เนี่ย
มันเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยการค้าการขายทำการเกษตร
ก็ต้องซื้อรถเอาไว้เพราะมันจำเป็นต้องใช้ ต้องใช้บรรทุกของเอาไปขายตามตลาด
พอขายของได้ก็เอาเงินมาสร้างบ้านก็เนี่ยแหละที่เขาทำอยู่
แล้วจังหวะมีเรื่องมีราวมีคดีของหลานสาวเกิดขึ้น
มีคนเห็นบ้านของเขาจากข่าวที่เสนอออกไป
เขาก็มีน้ำใจมีเมตตาเขาก็ส่งของมาให้ แล้วก็สร้างบ้านแบบทุกวันนี้ ค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้อยู่ต้อนรับ
พอดีมีภาระที่จะไปพอดีติดติดต่อที่วัด พุทธส่งไว้
ว่าจะไปกราบพระเจ้าใหญ่ครับก็ดีใจครับ
ดีใจไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณเขายังไงดีครับ
ก็ซึ้งในน้ำใจเขาที่มามอบให้ครับถ้ารู้ว่าเจ้าของเขาที่เขาส่งมาให้เนี่ยเป็นใครก็
ตั้งใจลงจริงจริงก็ก็อันดับแรกก็อยากจะให้วัดให้โรงเรียนไปก่อนครับ
ซึ่งมันเป็นของที่เราสามารถให้คนส่วนมากได้ครับ
มันเป็นของที่ใช้ใช้ร่วมกันได้ได้
ลุงทำไมไม่สร้างบ้านทำไมลุงเอาเงินไปผ่อนรถแทนอะไรแบบนี้ครับ ก็ การ
มีกำไรแล้วก็มาต่อเติมบ้านอย่างนี้คิดคิดคิด

พูดถึงบ้านลุงพลดูความคืบหน้าเรื่องบ้านลุงพลหน่อยกันแล้วกัน
ค่ะนะฮะบ้านลุงพลอย่างที่ท่านทราบนะฮะ ว่ามีคนใจดีส่งอุปกรณ์วัสดุและช่าง
ให้ครบเลยใช่ไหม ถูกต้องทุกอย่างครบอะมีช่างมาให้ด้วย โอ้โห
นี่เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ กำแพงมาแล้วผนังมาแล้ว เมื่อก่อนมีแต่
เสากับหลังคา ที่เหลือก็เอาสแลนเอาป้ายโฆษณา พวกนี้มาเป็นกำแพงบ้านเนี่ย
ตอนนี้เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ นี่ครับวันนี้ช่างก็มานะครับ
กันเจ็ดแปดคนมาต่อเติมบ้านกันต่อทำกันตั้งแต่เช้านะครับ
่อผนังบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วฉาบปูนฝาผนังอ่า
จัวหน้าบ้านหลังบ้านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เทพื้นกันไปเมื่อวันก่อนนี่ฮะ
พื้นก็เริ่มแห้งนะครับถ้าย้อนไปตั้งแต่ที่มีผู้ที่
วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างพร้อมกับช่างมาให้จ่ายเงินให้เรียบร้อยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่า คนคนนี้เขาไม่ประสงค์ออกนามนะ บอกว่าส่งมาให้เนี่ยส่งมาตั้งแต่
สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับแต่เดิมตั้งใจจะลงมือตั้งแต่วันรุ่งขึ้นเลย
แต่ว่าต้องหยุดไปวันหนึ่งก่อนเพราะว่าวันนั้นลุงพลเขามีนัดกับทางครอบครัว
ไปทำพิธีสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอก แล้วก็มาเริ่มกันจริงคือยี่สิบเก้ากรกฎาคม
วันนี้ก็วันที่สี่แล้วนะ ที่ก่อสร้างกันมาความคืบหน้าก็เห็นได้ชัดนะครับ
บ้านเก่าลุงพล สร้างแบบง่ายที่ขึ้นเอาไว้ก่อนเนี่ยมีเสาอยู่เก้าต้น
นี่ฮะเราเปรียบเทียบให้ดูนะครับค่ะตอนที่เป็นบ้านเก่าเห็นไหม
เสาเก้าต้นไม่มีผนังไม่มีฝากำแพงประตูอะไรทั้งสิ้น
โล่งเลยค่ะ มีแต่หลังคา เอาป้ายไวนิวเอาสแลนมากันลมกันฝน
วันนี้บ้านลุงพลก็เริ่มเป็นบ้านแล้วนะครับเริ่มเป็นบ้านแล้ว
ผนังก่อด้วยอิดมีประตูหน้าต่างแข็งแรงปลอดภัย
งานต่อเติมบ้านเนี่ยถามกับช่างว่าคืบหน้าขนาดไหน
ช่างบอกว่าคืบหน้าไปสัก ร้อยละห้าสิบแล้วไปครึ่งทางแล้วนะครับ
เดี๋ยวถ้าเสร็จเรียบร้อยก็จะไปทำส่วนที่เป็นห้องน้ำให้ต่อ
นี่ฮะ ก็เอาให้ดูกัน บ้านลุงพลนี้เขาอยู่ติดริมถนนเลย
ค่ะถนนของตำบลกกตูมอะค่ะอยู่ริมถนนเลย
เพราะฉะนั้นเวลาใครไปใครมาก็จะง่ายหน่อยจอดรถริมถนนข้างทางก็จะง่ายหน่อย
ถ้าบ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ต้องเข้าซอยไปอีกสักประมาณสองสามร้อยเมตร
ค่ะ แต่ซอยจะเล็กหน่อยต้องจอดข้างนอกแล้วก็เข้าไป อ๋อก็เดินเท้าเข้าไป
คือรถยนต์ก็เข้าได้นั่นแหละแต่ถ้ามารถใหญ่ก็จะลำบาก ค่ะ
ถ้าบ้านคุณตาชาญคุณยายสมควรนี่ก็อยู่ริมถนนเหมือนกัน
แต่ว่าอยู่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ห่างจากบ้านลุงพลสักประมาณ
ไม่ไกลมากนักอะค่ะประมาณไม่ถึงกิโลอะนะนี่ครับ
อะอย่างที่บอกค่ะเดี๋ยวนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์คุยกันไปไหนดี
ครับไปบ้านลุงพลสิไปบ้านพ่อแม่น้องชมพู่สิ
ไปหมู่บ้านกกอกสิ มันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ครับ
ไปซะอย่างนั้นแล้วนะจากคนที่เขาติดตามข่าวเรื่องของน้องชมพู่มาโดยตลอด
แต่จริงแล้วเนี่ยในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะ
เขาก็มีสถานที่ท่องเที่ยวจริงและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังที่อยู่รอบด้วยนะคะ
ครับตอนนี้สิ่งที่คุณอยากเห็นมากที่สุดเนี่ยคือภูเหล็กไฟ
อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงมันยากลำบากขนาดไหน
มันสูงมากไหมทางเดินมันอะไรยังไงแบบไหนอืม
เหมือนอยากไปตามรอยดูว่าเออมันเป็นยังไงให้เห็นกับตาจริงจริง ครับ
แต่ถ้าเอาสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังหลายคนรู้จักกันอยู่แล้ว
พญาเต่างอยที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครอยู่ไม่ไกลกับบ้านกกอกนะคะ
ห่างกันยี่สิบกิโลเมตรค่ะนี่ลักษณะก็จะเป็นรูปปั้นเต่าขนาดใหญ่
อยู่ริมลำน้ำพุงนะคะครับเป็นลำน้ำขนาดใหญ่สมัยก่อน
เขาเชื่อกันว่ามันมีเต่าอาศัยอยู่จำนวนมากก็เลยตั้งชื่อว่าหมู่บ้านเต่างอย
หมายถึงเต่าที่อยู่ริมตลิ่งหรือโขดหินแล้วก็พอสร้างเป็นรูปปั้นพญาเต่างอยขึ้น
ก็ตั้งใจเอามาเป็นสัญลักษณ์เลยแล้วก็มีชื่ออำเภอว่าเต่างอยด้วยก็สอดคล้องกัน
คืองอยเนี่ยทางภาษาท้องที่พื้นถิ่นเนี่ยงอยเหมือนกับเรานั่งแบบนั่งนั่งชั้นเข่าหรือว่านั่งยองรอ คล้ายคอยอะ
แต่แบบนั่งงอยนั่งรอไปเรื่อยอย่างเงี้ยอ่านั่งงอยเนี่ย
เป็นยุคนี้จะเรียกว่านั่งชิวได้ไหมคะก็ชิวจะสบายสบายใจใช่ไหมอ่า
แต่งอยจะแบบนั่งแบบรอรอเมื่อไหร่ เมื่อไหร่เขาจะมาเมื่อไหร่เอออะไรแบบเนี้ย
พญาเต่านี่ก็งอยอยู่เหมือนกัน อ่า อ่าประมาณอย่างนั้นเนี่ย
สาวเต่างอยรอคอยพี่เนี่ย ใช่ อ๋ออ๋ออ๋อเพลงคุณตลาดเนาะ
เนี่ยจริงจริงคนก็ไปขอเลขที่นี่กันเยอะเหมือนกันนะ ออกไปเยอะฮะ
เดี๋ยวนี้ไปเยอะครับ อ่ามีที่วัดภูมิมโนรมหรือว่าวัดรอยพระพุทธบาทภูมิมโนรมด้วยนะคะ
อีกหนึ่งจุดที่หลายคนชอบไปท่องเที่ยวอยู่ห่างบ้านกอกประมาณเก้าสิบกว่ากิโลเมตรค่ะ
ที่นี่โดดเด่นที่พระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัฐเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่สูงถึงแปดสิบสี่เมตรนะคะ
พระธาตุภูมิมโนรมจะเป็นทรงแปดเหลี่ยมแล้วก็มีปู่ศรีมุกดารูปปั้นพญานาคฝีมือช่างที่สวยสวยงดงามด้วย ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คนชอบมาไหว้พระทำบุญแล้วก็มาดูสถานที่สวยๆ ทำเลที่ตั้งวัดเนี่ยอยู่บนยอดเขาภูมโนรมก็เลยเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดมุกดาหารค่ะ
เพราะจะเห็นทั้งวิวแม่น้ำโขงตัวเมืองมุกดาหารเห็นไกลไปจนถึงแขวงสวรรณเขตฝั่งสปปลาวเลยนะคะ ครับ
อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวถ้าใครอยากที่จะแวะไปให้กำลังใจครอบครัวน้องชมพู่ลุงพลป้าแตน
แล้วอยากจะเลยไปหาสถานที่สวยสวยไปแวะชมก็ไปกันได้ ใช่ครับ
ไปบ้านกกอกนี่ก็ถ้าจะไปขึ้นภูเหล็กไฟท่านต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับเพราะว่าภูเหล็กไฟที่เป็นภูเขาที่อยู่ หลังพื้นที่บ้านกกอก
บ้านของคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ของลุงพลเนี่ยค่ะ
ตำบลกกตูมเนี่ยเขามีสิบสองหมู่บ้าน อ่า
หนึ่งในนั้นคือหมู่บ้านกอกค่ะ
แต่ภูเหล็กไฟที่เป็นภูเขาด้านหลังเนี่ยที่ว่ามีกรณีของน้องชมพู่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นหนึ่งในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติภูผายนอ๋อเขาจะมีเจ้าหน้าที่ตั้งหน่วย
ตั้งจุดบริการจุดดูแลอยู่ตรงนั้น ต้องไปบอกเขาก่อน ต้องขออนุญาต
ไม่ใช่เดินดุ่มขึ้นไปไม่ได้นะ ไม่ได้ฮะคือชาวบ้านจะขึ้นไปเก็บเห็ดไปหาของป่า
ต้องบอกเจ้าหน้าที่ก่อนอ่าคือเราไปเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก
เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายอะไรเกิดขึ้นเดินไปดุ่มคิดว่าโอ้จะเดินอะไรขึ้นไป
ไม่ได้นะฮะอันนี้คือไร่มันสำปะหลัง
อันนี้เป็นของชาวบ้านค่ะแต่เดินลัดลัดลัดไปเนี่ยอืม
ไกลไกลนั่นแหละภูเขาภูเหล็กไฟโอ้คุณไปขึ้นมาแล้วเนอะ
ผมขึ้นไปแล้วขึ้นไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่เนี่ย
ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรเกือบสองกิโลเมตร
ผมถามเจ้าหน้าที่ว่าพี่แล้วขึ้นไปอีกสุดสุดเนี่ย
ถึงแบบยอดเขาเลยเนี่ยภูเหล็กไฟเนี่ยอีกไกลไหม
พี่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนบอกว่าก็อีกประมาณเท่าที่เดินมาเนี่ย
อีกหนึ่งจุดเจ็ดกิโลเมตรเหรอ อ๋อก็ไม่ได้ไม่ได้ไกลมากนะ ประมาณนั้น
ก็แต่มันก็จะสูงชันขึ้นไปเรื่อยไง มันจะสูงชันขึ้นไปเรื่อย อ๋อน่าจะขึ้นลำบาก อื
แต่ถามว่าขึ้นไปแล้วโอ้โห ถ้าพูดถึงบรรยากาศทิวทัศน์นะ ค่ะ
ก็สวยอะแล้วจะมองลงมาเห็นข้างล่างหมดเลยนี่เรามองจากข้างบนลงมาข้างล่าง
ค่ะเนี่ยเห็นคนเดินเท้าอยู่ด้านล่าง เราใช้โดรนเราเคยใช้โดรนขึ้นไปบินดูพื้นที่แถวนี้
น่าไปเที่ยวฮะน่าไปเที่ยว น่าไปจริงจริงค่ะก็แล้วแต่หลายหลายคนถ้ายังไม่รู้เสาร์อาทิตย์จะไปไหนก็ลองแวะไปดูได้นะคะ
สถานที่ใกล้เคียงก็มีอีกหลายที่เหมือนกันที่จะให้ไปท่องเที่ยวกันได้ ครับ
ทุกผู้ชมครับมีอีกบุคคลหนึ่งที่บอกว่าเดี๋ยวสักอีกไม่กี่วันนี้ก็จะไปเหมือนกัน
ไปหมู่บ้านกอกเหรอคะเคยไปมาแล้วอ่าเคยขึ้นภูเหล็กไฟแล้วด้วยค่ะ
แต่เที่ยวนี้ก็จะไปบ้านกอกแต่ไม่ได้ขึ้นภูเหล็กไฟอีกแล้วนะ
จะไม่ได้ขึ้นอะแต่จะไปเยี่ยมไปให้กำลังใจลุงพลนี่ฮะหมอปลา
หมอปลามือปราบสัมภเวษีค่ะตอนที่ไปมาครั้งที่แล้วเนี่ยบอกว่าสัมผัสอะไรได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง
แต่ไม่ขอบอกกันแล้วกันค่ะเดี๋ยวจะไปกระทบมันจะไม่ดีเพราะว่ารูปคดีต่างต่างเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับตำรวจค่ะ
แต่หมอปลาบอกว่า ขอให้กำลังใจแล้วก็เชื่อมั่นเลย ว่ายังไงซะลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ไม่ใช่คนร้าย
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ลุงพลเองก็เจอหลายเรื่องหลายราวนะอันนี้ต้องยอมรับนะครับ
หมอปลาเลยบอกว่าเดี๋ยวจะขอไปบ้านลุงพลไปให้กำลังใจอีกสักรอบนึง
แต่ไอ้วันที่ลุงพลไปสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกพร้อมกับครอบครัวน้องชมพู่แล้วมีการปักทูบกลับหัวที่หมอปลาบอกว่าเป็นคนแนะนำเองนี่แหละ
เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ของการสาบานอย่าไปคิดเป็นอื่นว่าจะเป็นการโมคะยกเลิกผิดคำสาบานพวกนี้ไม่ใช่
อาจจะมีชาวบ้านบางส่วนไม่เข้าใจแต่ลุงพลทำพิธีขอเข้ามาไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ หมอปลาบอกว่า ก็ยืนยัน ยืนยันว่ายังไงก็จะไปคาดว่าจะไปไม่วันที่สามก็วันที่สี่สิงหาคมนี้จะไปที่บ้านกกอกไปเยี่ยมลุงพล
จะเอากล้องวงจรปิดไปติดให้รอบบ้านลุงพลด้วย เพราะเห็นว่า มันคือสิ่งที่จะเป็นหลักทางวิทยาศาสตร์ในการที่จะดูว่ามีใครมาทำอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องของลุงพลหรือไม่
เผื่อเอา หลักถงหลักฐานอะไรมาวางใกล้ๆมาเบี่ยงเบนเพื่อให้ลุงพลเป็นคนร้ายเนี่ยหมอปลาบอกว่าเดี๋ยวติดกล้องวงจรปิดให้ก็แล้วกันเพราะลุงพลเคยบอกว่าไม่มีเงินจะติดกล้องวงจรปิดตรงนี้ค่ะ
ส่วนที่ว่าถ้าไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดกรณีอะไรกับชาวบ้านที่อาจจะไม่เข้าใจเรื่องการไปแนะนำให้ลุงพล ปักธูปกลับหัวที่วัดถ้ำภูผาแอกไหม
หมอปลาบอกว่าส่วนนี้เนี่ยคือความจริงแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะไม่จำเป็นถึงขั้นต้องไปเคลียร์ใจอะไรกับชาวบ้านเพราะลุงพลก็ทำพิธีขอขมาไปแล้วน่าจะเข้าใจกันดีแล้ว
แต่ก็อยากจะบอกไปถึงบางคนหมอปลาย้ำว่าชาวบ้านบางคนนะ ถ้าจะพูดจะให้ข้อมูลอะไร ต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนด้วย
เพราะหากไม่ชัดเจนแล้วพูดออกไปเนี่ย มันจะส่งผลกระทบกับคนที่ถูกพาดพิง
คือถ้าคุณไม่ไปพูดและไปโยงประเด็นถึงลุงพลน่ะ ผมก็ไม่อะไรนะครับ
เพราะว่าผมก็บอกแล้วว่า คุณอย่าเอาแค่คำบอกเล่าดิครับ
คุณต้องมีหลักฐานอย่าเอาพยานคนคนก็บอกแล้วมันพลิกได้ตลอดเวลา
นั่นคือสิ่งที่เราเป็นห่วง เราต้องการเราแค่ปกป้องลุงพลแค่นั้นว่า
เฮ้ย ก่อนหน้านี้วันที่เจอศพน้องวันแรกๆอะ ทำไมคุณไม่มาพูด
มันล่อมาแต่สามเดือนเนี่ยแล้วคุณมาพูดกันนี่มันเพื่ออะไร
เพื่อใส่ร้ายคนเหรอ อะไรวันนี้ มีคนเขียนจดหมายข่มขู่
พอดูจดหมายก็ไม่มีวันนี้ไทม์ไลน์เปลี่ยนอีกแล้ว
เจอหมาเห่าอีกแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ทำไมคุณไม่พูดกันนะครับ
วันนี้เราไปคุยกับหมอปลาหมอปลาอยู่ที่บ้านที่เพชรบุรีนะครับ
หมอปลาบอกว่าแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ที่กกอกไม่ได้เจอลุงพลมาเนี่ย
แต่ก็รู้ความรู้สึกของลุงพล เพราะลุงพลเนี่ย
ล่าสุดให้สัมภาษณ์บอกว่าเหมือนกับหัวใจเนี่ยมันสลายไปแล้ว
จากเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น ก็เลยอยากให้ทุกฝ่ายช่วยกันถนอมน้ำใจกันให้ดี
อยากให้รักให้สามัคคีกันอย่าไปฟังคนนู้นพูดทีคนนี้พูดที
หยิบเอาคำพูดของแต่ละคนที่ไม่มีหลักฐานมาเป็นประเด็นถนอมน้ำใจกันดีกว่า
ส่วนเรื่องที่มีคนมามอบสิ่งของต่างหมอปลาบอกว่า
สิ่งที่ลุงพลถูกกระทำแล้วใจสลายไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย
เพราะว่า ลุงพลเขาบอกว่าเขาใจสลายอะไรอย่างเงี้ยหมอปลาบอกว่ามันอาจจะเยียวยากันไม่ได้ก็ได้
ผมรู้สึกน้อยใจเหมือนลุงพลนั่นแหละครับเพราะ
ถามว่าอะไรตอนเนี้ยหลายคนเห็นลุงพลมีคนเอาของมาให้
ผมถามก็ที่ลุงพลคิดอะมันแลกกันไม่ได้หรอกกับใจที่มันพังไปอะ
เกือบสามเดือนแล้วที่ลุงพลต้องทรมาน ตกเป็นเป้าสายตา กับปากคนกับขี้ปากคน
ต้องอยู่แบบหวาดระแวงหวาดระวัง คือทุกอย่างฮะมันแลกด้วยกันไม่ได้
ไอ้สิ่งของพวกเนี้ย ผมก็กล้ายืนยันว่าลุงพลไม่เกิดเปิดรับบริจาคหรือบัญชีต่างๆนะ
เพราะผมจะคุยกับแกตลอด แต่คนเหล่านั้นที่เขามาให้เนี่ยเขาให้ด้วยความจริงใจ
หลายคนอิจฉาพูดง่ายๆก็คือมีความอิจฉาลุงพลไปแล้ว
และลุงพลก็ไม่เคยเอาน้องชมพู่อะ มาเปิดรับบริจาคผมกล้ายืนยัน
ก็เป็นสิ่งที่หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปนะครับ สามสี่ สิงหาคมนี้ ค่ะ

ครับมีอีกหนึ่งคนจะลงพื้นที่ไปเหมือนกันค่ะ

ถูกต้องเขาตั้งใจนะคะว่าจะเอาเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมาทำเป็นซีรีส์
ชื่อว่าซีรีส์กกอกค่ะ

ใช่เขาบอกมีในทุนแล้วในทุนมอบเงินให้แล้วสิบล้าน

ใช่ค่ะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมลงพื้นที่ไปที่มุกดาหารติดต่อขอซื้อลิขสิทธิ์อาทิตย์หน้า
คุณอุ๊บวิริยะนักปั้นมือทองนะคะก็คุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุยกับคุณแจ๊กกะรีนนะนะ
บอกว่าตั้งใจจะทำซีรีส์กรอกจริง

ใครจะด่าว่าชอบผลกระแสเออยอมรับผลจริง

ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาสนใจเพราะว่าเขาติดตามข่าวมาตลอดตั้งแต่วันแรกอะ
เขาบอกอย่างนั้นเลยว่าเหมือนดูละครลุ้นกันทุกวันเลย
ใครคือคนฆ่าน้องชมพู่มีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมมีข้อมูลอะไรออกมาใหม่อีกบ้าง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขออนุญาตพ่อแม่น้องชมพู่
ก็ติดต่อเรื่องลิขสิทธิ์ให้ถูกต้องก่อน ก่อนที่จะเอามาสร้างเป็นเรื่องเป็นราวได้ ถ้าตกลงกันได้ก็ต้องรออีกนะคะคือต้องรอให้เหตุการณ์มันคลี่คลายและได้บทสรุปซะก่อนถึง จะจัดการสร้างขึ้นมาได้จริงๆ ไม่สามารถ สร้างระหว่างทางได้ ครับ อืมอ๋อคือ เอา
ทางคดีให้จบก่อนให้ได้บทสรุปก่อน
ใช่ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันมีผลกระทบในหลายเรื่อง
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราก็ถามกันนะว่าแล้วในทุนใครให้เงินมาแล้วด้วยสิบล้าน
เขาบอกเป็นคนนอกวงการเขาไม่อยากเปิดเผยชื่อก็เลยขอไม่บอกกันแล้วกัน
ส่วนนักแสดงแล้วจะเอาใครมาเล่นน่ะซีรีส์กอก
สมมุติถ้าไปพูดไปคุยแล้วอืมเขาโอเคกันอ่า

เรื่องนี้คุณอุ๊บบอกว่าบทเด่นอย่างคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ป้าแตนณแตเนี่ย
ก็จะต้องมีการแคสติ้งนักแสดงกัน
แต่บทลุงพลเนี่ยเขามีตัวเลือกในใจแล้ว

บอกจะเอาลุงพลตัวจริงนี่แหละมาเล่นเองเลย
เพราะเขาบอกว่าลุงพลเองก็เป็นคนที่หน้าตาดี
แล้วก็มีแฟนคลับติดตามเยอะด้วยตอนนี้ครับ
คุณอุ๊บวิริยะบอกว่าลุงพลเล่นบทดราม่าได้ดีเยี่ยม
อินเนอร์ใช้ได้น้ำตาสั่งปุ๊บก็มาปั๊บ
ส่วนบทแอคชั่นบูบูลุยก็น่าจะเป็นแนวถนัดของลุงพลเหมือนกัน

หรือจะเป็นฉากเรียกเรตติ้งอย่างฉากถอดเสื้อโชว์กล้าม

นี่คือเขาคิดซีนไปเรียบร้อยแล้วนะคุณอุ๊บอะ

นี่คิดไปไกลถึงขั้นว่าอาจจะสร้างพาร์ทเป็นซีรีส์ลุงพลแยกเดี่ยวเลยก็ได้นะ
ดราม่าสู้ชีวิตจริงๆสายบู๊ก็น่าจะได้นะ
เพราะว่าตอนมองคุณพ่ออนามัย
ตอนที่ไปทำพิธีสาบานกันเห็น

คือถ้าแต่งหน้าได้รับการปรุงโฉมนะฮะหล่อในคนนี้

ขอให้ลิขสิทธิ์เขาโอเค
ก็ต้องให้เรื่องราวมันจบที่ใครเป็นทางที่ดี

น้องชมพู่มาทำคนด่าตาย
ส่วนผู้จัดละครชื่อดังอย่างคุณหน่องอรุโนชา
ก็มีกระแสมาเหมือนกันนะคะ

ไม่เคยคิดจะสร้างและไม่เคยพูดเรื่องนี้ด้วย
น่าจะเป็นความเข้าใจผิดกันมากกว่า

แต่พี่หน่องยืนยันว่าไม่มีไม่เคยคิด

ภูมิกับภาพยนตร์คุณพศอานนท์ก็ถามเหมือนกันว่า
มีแววจะสร้างหนังอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม

ก็พร้อมจะทำนะซีรีส์กอกอะ

คงไม่ทำเพราะเรื่องราวข่าวน้องชมพู่

ทีนี้อันนี้ถามฝั่งผู้จัดใช่ไหมคะลองถามฝั่งเจ้าตัวบ้างไหมไปถามป้าแตน
ครับเพราะว่าคุณอุ๊บบอกว่าถ้าจะเอาล่ะให้ลุงพลเล่นเองเลย
แตนว่าไงโอเคหรือเปล่าอะไรยังไงคิดเห็นยังไง
แตนบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมนะเพราะว่าคดีมันก็ยังไม่เสร็จสิ้น
แต่ถ้าจะเอาลุงพลไปเล่นหนังไปสร้างหนังจริงจริงเรื่องนี้เนี่ย
คนที่ต้องคุยอะไม่ใช่ฝั่งเขานะไปคุยกับพ่อแม่น้องชมพู่ซะก่อน
จบแล้วหลานก็คือหลานอะเราต้องนึกถึงหลานด้วยว่าตรงนี้เป็นคดีความอยู่แล้วเป็นไหมใช่ไหม เราก็ต้องนึกถึงความรู้สึกของพ่อแม่ของหลานด้วยแล้วก็ ตัวหลานสำคัญเลยเพราะว่าคดีมันยังไม่สิ้นสุดอะไรมันยังไม่ชัดเจน ถ้าหลังจากนั้นนะครับ ก็ค่อยว่ากันจ้ะเราจะนึกถึงน้ำใจของของลูกหลานด้วยเนาะ ถ้าเราทำอะไรที่เป็นในช่วงนี้น่ะมันคงไม่เหมาะ
ก็สิ่งที่ป้าแตนสะท้อนออกมาก็น่าคิดนะฮะใช่ค่ะคือจะสร้างจะทำอะไรแบบไหนยังไงก็ต้องถามพ่อแม่เขาก่อน
ว่าทำออกมาแล้วเขาจะรู้สึกแบบไหนอะไรยังไงด้วย
เพราะต้องอย่าลืมว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี้ยมันไม่ได้เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นแต่มันคือโศกนาฏกรรมนะคะเขา
ไม่เหมือนทีมหมูป่าใช่ไหมอันนั้นมันเรื่องของการช่วยเหลือกันแล้วก็รอดพ้นจากภัยพิบัติมาได้
ใช่ไหมฮะนี่มันคือเรื่องความสูญเสียของครอบครัวทางนี้เขา
ถ้ามีคนคิดจะทำจริงก็ต้องไปถามคนที่เขาเป็นผู้สูญเสียผู้เสียหายในณขณะนี้นะครับ